ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีขโมยเงินนะครับไปขโมยของในห้างซะด้วยนะครับ
ก็เลยถูกแจ้งความเอาไว้แต่ตำรวจบอกว่า ฟังเรื่องราวแล้วต้องช่วย
ค่ะคือไม่ได้ช่วยให้พ้นความผิดพ้นคดีอะไรนะ
ช่วยเหลือผู้ต้องหาคนนี้และลูกต่อไปนะครับเพราะฟังเรื่องราวแล้วมันน่าสะเทือนใจจริง
ไม่ใช่การสนับสนุนคนทำผิด ให้ได้มีชีวิตอะไรที่ดีขึ้นทั้งสิ้น
ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะก็จะเข้าใจนะที่ตำรวจเขาช่วยเหลือ
ผู้หญิงคนนี้มีลูกสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยตำรวจเจ้าของคดีครับร้อยตำรวจโทจตุรงพรมบุตร
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสนบังซื้อนะฮะในกรุงเทพนี่แหละ
ได้โพสต์เรื่องราวของครอบครัวนี้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่ามีผู้ต้องหาหญิงคนหนึ่งนะทำงานอาชีพเป็นแม่บ้าน
มีรายได้ต่อวันประมาณสามร้อยสามสิบบาท ถูกแจ้งความจับ ในข้อหารักทรัพย์
หลังจากไปหยิบเงินจากต้นกระถิ่นที่เขาเสียบเอาไว้ในถังในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แถวสะพานควายค่ะเราจะเห็นตามห้างเขาจะมีเยอะใช่ไหม
จุดทำบุญเป็นถังกระถิ่นอย่างเงี้ยนะครับ ร้อยตำรวจโทจตุรงค์ให้ข้อมูลกับ
ทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือช่วงเย็นวันอังคารที่สามกันยายน
ผู้มาแจ้งความว่ามีคนลักทรัพย์ในห้าง เงินที่เอาไปเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบบาท
คือทางห้างเขาคงต้องแจ้งความอะนะเขาก็คงอาจจะต้องทำ
ตามหน้าที่อะไรของเขาเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นพนักงานสอบสวน
ก็สอบปากคำซึ่งผู้หญิงคนนี้สารภาพนะครับว่าขโมยเงินจริง
สาเหตุที่ทำลงไปเพราะต้องการเอาเงินไปซื้อข้าว

แล้วก็ซื้อรองเท้าให้ลูก ลูกจะได้ใส่ไปเรียนหนังสือ
แล้ววันนั้นไม่รู้จะทำยังไงนะครับอังคารที่สามกันยายนนะครับ
เนื่องจากเงินค่าจ้างที่เธอไปทำงานล้างจานเนี่ยได้วันละสามร้อยสามสิบบาทมันไม่พอ
ระหว่างที่เดินผ่านต้นกระถิ่นในห้าง เห็นมีเงินปักอยู่หลายพันบาท
ก็เลยตัดสินใจหยิบมาร้อยหกสิบ
ก็ยกมือไหว้อะไรก่อนนี่แหละแล้วก็หยิบมา
ร้อยตำรวจโทจตุรงค์บอกว่า
ทีตัวแทนของห้างก็มาเจรจากับผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ
คือทางห้างเขาก็ยังยืนยันว่า
แม้จะคืนงงคืนเงินอะไรยังไงแต่ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็คงไม่ยอมความ ขอแจ้งข้อหารักทรัพย์กับผู้หญิงคนนี้

เข้าห้องควบคุมตัวของสนบังซื้อนะครับ
ลูกทั้งสองคนก็มาที่สอนอเพราะว่าตำรวจเขาก็ ติดต่อแจ้งไปว่าแม่เนี่ยถูกจับตัวนะ
ลูกนี่อายุสิบสามกับสิบสี่นะครับ
มาถึงโรงพักก็ร้องไห้เสียงดังทั่วโรงพัก แล้วมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ลูกชายเขาบอกกับแม่
ค่ะ ตำรวจเขาได้ยินเลยนะ
ลูกชายบอกแม่คือบอกทั้งน้ำตาถามทั้งน้ำตาบอกว่าแม่ขโมยเงินเขาทำไม
ทำไปทำไมแม่ ไหนแม่สอนหนูตลอดเวลาไงว่า
อย่าไปขโมยเงินคนอื่น เนี่ยโอ้โหแล้วแม่ก็ร้องไห้นะครับ
ร้องไห้ขอโทษลูกนะครับตำรวจที่อยู่ในโรงพักเนี่ยนะ
บางคนถึงขั้นทนดูไม่ไหวนะทนเห็นเหตุการณ์ไม่ไหว
ต้องเดินออกไปเลยอะ เดินออกจากโรงพักไปเลยนะครับ ค่ะ
พนักงานสอบสวนที่ทำคดีก็คือร้อยตำรวจโทจรุงบอกว่า
หลังสอบปากคำเสร็จสงสารมากนะลูกทั้งสองคนเนี่ยขอตำรวจบอกว่า
ขอนอนกับแม่ได้ไหมขอไปนอนในห้องขังกับแม่ได้ไหม
ตำรวจเขาบอกว่ามันไม่ได้หรอกหนู อ่าเดี๋ยวไปนอนตรงเนี้ย
โซฟาแถวสถานีตำรวจเนี่ยมันติดแอร์ด้วยแอร์เย็นด้วย
นอนตรงนี้ก็ได้เนี่ยแล้วเห็นลูกเนี่ยนะ
ก็ไม่มีรองเท้าใส่จริงจริงอะ ตามที่แม่เขาบอกเลยว่าจะเอาเงินไปซื้อรองเท้าให้ลูกใส่ไปเรียน ใช่ค่ะ
คือตำรวจเห็นก็ถามถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ใส่รองเท้ามา
เด็กก็บอกก็ไม่มีรองเท้าใส่อะ ค่ะ มันอย่างนั้นจริงจริงอะ
คือมันไม่ได้โกหกอะคือไม่ใช่คดีโกหกอะ
คือเอาละขโมยจริงแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยไม่ได้โกหกอะตำรวจเขาบอกเขาดูหมดแล้วนะครับ
ก็ส่งสารนะครับสารท่านก็ตัดสินแล้วว่าคดีนี้ก็ต้องลงโทษด้วยการจ่ายค่าปรับ ห้าพัน บาท
คือเงิน๑๖๐คืนห้างเขาแหละแต่ต้องเสียค่าปรับห้าพันบาท
หากไม่มีเงินก็ให้ไปทำงานบริการสังคมทดแทนค่าปรับสิบวันวันละสี่ชั่วโมง
แต่ทีนี้ทางแม่ของเด็กบอกว่าถ้าขาดงานไป มันก็วนกลับมาปัญหาเดิม
ก็คือไม่มีเงินอีก ต้องลางานไปบริการสังคม ใช่ค่ะ
สารท่านก็ปรานีให้นะครับก็เลย เลื่อน ชำระค่าปรับไปให้หนึ่งเดือน
คือให้มาชำระภายในวันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกสอง ร้อยตำรวจโทจรุรงค์ก็โพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อขอรับบริจาค เผื่อใครมีเมตตามีกำลังจะช่วยเหลือครอบครัวนี้
หลังจากเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปโอ้โหคนแสดงความคิดเห็นเยอะ
ชื่นชมตำรวจคนนี้ว่าเอาละคดีก็คดีแต่มนุษยธรรมก็อีกส่วนหนึ่ง
อ่าแล้วรู้สึกว่าก็จะบริจาคกันมาเรียบร้อยหมดแล้ว ใช่ค่ะ
คนช่วยเหลือกันเยอะมากนะคะแล้วก็มีคนช่วยเหลือถึงขั้นที่ว่าจะให้ทุนการศึกษา ของลูกทั้งสองคนนะคะ
อายุสิบสี่กับอายุสิบห้าให้เรียนจนจบอะ
คือพี่ชายเนี่ยอายุสิบสี่แต่พี่ชายอยู่ปสามใช่ค่ะ
น้องสาวอายุสิบสามแต่อยู่ปสี่เพราะพี่ชายต้องหยุดเรียนไปปีนึงเพราะไม่มีเงิน
น้องก็เลยเรียนล้ำหน้าไป ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราก็ไปพบกับลูกสาวนะคะ
เด็กผู้หญิงนะคะที่อายุสิบสี่ปีก็ไปถามความจริงนะคะน้องบอกว่าน้องเรียนอยู่ปสี่ค่ะ
วันอังคารที่สามกันยายนที่ผ่านมากำลังนอนรอแม่เลิกงานกลับบ้าน เพื่อนที่โรงเรียนโทรศัพท์มาบอกว่าแม่ถูกจับ
ก็เลยรีบไปโรงพักกับพี่ชายพี่ชายอายุสิบห้า ใช่ค่ะไปถึงก็ ไปถึงก็ร้องไห้ อ๋อแสดงว่าอายุโตหน่อยละ อาจจะเคลื่อนหน่อย
แล้วก็น้องก็บอกว่ายอมรับแหละว่าไปถึงก็ไปต่อว่าตำรวจร้องไห้ถามตำรวจต่อว่าตำรวจว่าจับแม่ทำไม แล้วก็นำเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทคืนให้ตำรวจบอกว่าคืนเงินปล่อยแม่เถอะแต่ตำรวจบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ยอม อืม
ตัวลูกสาวกับพี่ชายก็เลยไปขอร้องตำรวจว่า
ขอไปนอนกับแม่กลัวแม่เหงา
กลัวว่าแม่อาการโรคเกาะจะกำเริบ
อยากจะเข้าไปดูแลเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วยค่ะตำรวจไม่ยอม

ไปทำข้าวไข่เจียวใส่กล่องโอ้โหมาให้แม่กิน
แม่ทำผิดอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ตำรวจบอกว่าแม่ขโมยเงินบิ๊กซีร้อยหกสิบบาทค่ะ

แต่ว่าแม่ไปอยู่ในห้องค้ำมันก็เหงา
บอกว่าอยากเข้าไปนอนกับแม่แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไป
อืม แล้วหลังจากนั้นหนูทำยังไงต่อคะ ถ้าเขาไม่ให้แม่หนูเข้าไป ไม่ให้แม่เข้าไปหนูก็ทำกับข้าว
ทำข้าวไข่เจียว
ทำข้าวไข่เจียวให้แม่กินค่ะแล้วก็เอาไปให้แม่
แม่เป็นโรคเกาะค่ะ เพราะว่าแม่กินยาเยอะไป
แล้วก็แม่ป่วยด้วยค่ะแม่แม่ต้องเดินแล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วย
บอกเลยว่าตอนนั้นหนูเหลือตังค์แค่สิบบาทนะ ครับ
หนูวิ่งกลับบ้านไปทำข้าวไข่เจียวซื้อข้าวให้แม่กิน
ส่วนการลักขโมยนะคะแม่ก็ไม่เคยมีนิสัยแบบนี้นะคะ
ลูกบอกที่ผ่านมาเป็นคนประหยัดอดออมแล้วก็ช่วยกันหาเงินเพื่อใช้กันในครอบครัวค่ะ
ตอนนี้ก็เลยขอบคุณผู้ที่เมตตาปล่อยตัวแม่ออกมาจากห้องขัง
ตั้งใจเรียนหนังสือจะได้มีงานทำมีอาชีพที่ดี
ดูแม่จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีกันมากขึ้นกว่านี้นะคะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยกับนางโบลาสำรานที่อยู่ห้องติดกันกับครอบครัวนี้
ก็บอกว่าครอบครัวนี้น่าสงสารมากจริงลำบากมากจริง
สามีเสียไปสิบปีก่อนครับสองเดือนก่อนหน้านี้ลูกทั้งสองคนหยุดเรียนเลยนะคะ
หยุดเรียนทั้งคู่มาดูแลแม่เพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ต้องรักษาตัวอยู่ในห้องไปทำงานไม่ได้เด็กสองคนขยันมากจริง
ช่วยแม่เก็บขยะขายอะไรแบบนี้ค่ะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไปกินกันสามคนในครอบครัว
ไม่มีเงินซื้อก็ไปขอติดเอาไว้ก่อนบางทีบางร้านเขาก็ใจดีไงก็ยอมช่วยนะคะ
ก็ยอมรับว่าเห็นข่าวที่แม่ของเด็กไปขโมยเงินก็สงสารเห็นใจมาก
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยจริงก็เชื่อว่าที่ทำไปก็เพราะว่ามีความจำเป็นจริง

เงินห้าพันบาทที่ต้องชำระค่าปรับให้กับศาลมีคนโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำใจคนไทยนะครับส่วนน้องทั้งสองคนเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จะมอบทุนการศึกษาให้สำหรับการเรียนนะครับ
ชื่นชมนะคะตำรวจสนบังซื้อดิฉันคุ้นเคย
ไม่ได้ขึ้นโรงพักบ่อยนะคะอยู่แถวบ้านขับรถผ่านบ่อยต้องไปชมซะหน่อย
แต่ว่าบางทีคนเราเนี่ยมันเข้าตาจนนะ นะ จริง เห็นใจอะค่ะ